คุณผู้ชมครับเวลาเราเดินผ่านเข้าไปในวัด

โอ้โหไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยนะ

กลางคืนยิ่งไม่กล้าเข้าใกล้ใหญ่เลยนะครับ
รวมถึงเป็นบรรยากาศที่ดูแบบว่าโศกเศร้า
ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดท่านหนึ่ง
ก็เลยตัดสินใจนี่เลยฮะคุณ
โอ้โหเปลี่ยนบรรยากาศของเมนเผาศพ

ด้วยการให้ช่างมาทาสีเมนให้สดใสเลยนะฮะ
บอกว่านี่ถือว่าเป็นบ้านหลังสุดท้าย

เออสีเหลืองสีแดงแบบนี้
สีฟ้าให้มันสดใสไปเลยนะฮะ

หลังนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดเขาแก้วสรร

ว่าอยากให้ทาสีของเมนเผาศพ

เวลาเข้าวัดทำบุญจะได้ไม่กลัว
โดยทางวัดดำเนินการก่อสร้างมาได้ปีกว่าแล้ว

จากขาดปัจจัยก่อสร้างอยู่อีกบางส่วน
พระอธิการวินัยจิตโนนุโตนะฮะท่านเจ้าอาวาสเปิดเผยนะครับว่า
เหตุที่ทาสีเมนหลากสีสดใสนั้น
เพื่อต้องการให้ผู้คนเห็นแล้วก็สดชื่นสบายตาญาติโยม
ที่จะเอาญาติมาเผาศพ
ก็จะได้ไม่ต้องรู้สึกโศกเศร้ามาก

ห้องน้ำข้างเมนก็ให้ทาเป็นสีชมพูด้วย
โดยจะใช้ทดแทนเมนหลังเก่าที่สุดโทรม
และอยู่กลางรานวัดเมนหลังเก่า
พอมันซุดโทรมมันยิ่งดูเก่ายิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่
ก็เลยจะใช้หลังใหม่นี่อันนี้ไม่หลังเก่า
คุณดูสินะฮะนี่แหละครับ
เมนหลังใหม่ก็จะใช้ทดแทนไป

ก็บอกว่าก็ชื่นชอบนะกับแนวคิดของท่านเจ้าอาวาส
เพราะมันดูไม่โศกไม่เศร้าไม่น่ากลัวจนเกินไปนะครับ